ดังนั้นผมพาคุณผู้ชมไปตัดผมทรงซันตาคลอสดีกว่า

หรือว่าไปเอาผมมาใส่เป็นหนวดเอ๊ะยังไงก็งง
ไม่ต้องไปเป็นทรงซันตาคลอสหรอกแต่ว่าเป็นรูป
รูปซันตาคลอสนะครับตอนนี้ไปที่เชียงใหม่
ไปดูเทคนิคการตัดผมรับเทศกาลคริสต์มัสกันครับ

ใช่ช่างก็ซันตาคลอสเหมือนกัน
มาโฮให้ความสุขด้วยการตัดผมนะครับ
นี่คือบรรยากาศการเตรียมจัดงานเทศกาลคริสต์มัส

ตกแต่งสีสันต้อนรับเทศกาลกันบ้างแล้ว
ที่ร้านตัดผมแห่งนี้ก็คือร้านตัดผมเหลาหัวบายบุ๋ม
สาขาสองบ้านถวายนะครับ ใช่ฮะเหลาอะเหลาอะคุณ เหลาหัว

เหมือนเหลาดินสออย่างนี้เหรอนะครับ
ก็ตั้งอยู่ในแหล่งหัฐกรรมไม้แกะสลักบ้านถวาย

ถือเป็นอีกแห่งหนึ่งที่ตกแต่งร้านประดับประดา
ด้วยผู้แล้วก็ต้นคริสต์มัสอย่างที่เห็นไปนะครับ
โดยคุณนพพรเชื้อประยูนหรือช่างบุ๋ม
เจ้าของร้านสวมหมวกซันตาคลอส

ซึ่งช่วงนี้มีลูกค้าบางส่วน
นิยมมาตัดผมทรงต่างที่เกี่ยวกับเทศกาลคริสต์มัส
เช่นตัดผมเป็นรูปซานตาคลอส

ก็มีอันนี้กำลังเริ่มไล่ตัดนะฮะ
ว่าจะเป็นรูปอะไรดีเนาะ

แต่ที่ยังได้รับความสนใจจากลูกค้าคือการตัดผมนะครับ

ซานตาคลอส ซานตาคลอสมีต้นคริสต์มาสด้วยโฮโฮโฮนะฮะ

คราวซันตาคลอสก็จะยาวขึ้นมาอีกหน่อยแล้ว

ทำไมไม่เหลือตรงเคราวไว้ให้ยาวกว่านี้เนอะ
แล้วก็จะได้สมจริงไปเลยคลอเขาจะได้ยาวนะ

เออพี่พี่สมนพรนะ

เออไว้คราวหน่อยไว้คราวหน้านะเอาคราวหน่อยนะครับ
แต่ว่า ยังมีลูกค้าที่สนใจตัดผมเป็นรูปหมายเลขเก้าอยู่นะครับ
เพื่อที่จะรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า
แล้วก็แสดงความจงรักพักดีด้วยนะครับ
ปีนี้ทางร้านบอกว่าการจัดเทศกาลต่าง

เพื่อจะเป็นการแสดงความอาลัยแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าต่อนะครับ
มีคราวด้วยมีรูปกวางเรนเดียด้วย

เจ้าของผมก็อ่านี่เคราซันตา

ก็เหลือเหลือผมยาวๆไว้เป็น เคราซานตาคลอสก็ได้เออ